มาดูที่เรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะ
จากปัญหาความขัดแย้งภายในพักพลังประชารัฐที่มันลุกลามบานปลายกันไปใหญ่โต
ส่งผลให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
รวมทั้งก็มีการล่อนจดหมายจากท่านนายกนะฮะ
เป็นการขอโทษประชาชนก็มีคนตีความกันไปอีก
อีกอย่างหนึ่งเรื่องของจะมีการรัฐประหารรอบใหม่หรือเปล่าหรืออย่างไร
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานเพราะว่ามีการประชุมคอรมอ
ยอมรับนะไม่สบายใจ
ไม่สบายใจหลังที่มันเกิดความขัดแย้งในพักพลังประชารัฐ
แล้วก็ ตอนนี้ปัญหาภายในพักก็พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น
มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็สบายใจขึ้นมาระดับหนึ่ง
พร้อมกับย้ำว่าการตั้งคอรมอลเป็นอำนาจของตัวเอง
ส่วนสารจากนายกที่ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อไปเมื่อวานเนี่ย
ที่มีข้อความระบุบอกว่าไม่อยากแก้ปัญหาแบบเดิมเนี่ย
ตรงนี้คนก็แบบเอ๊ะตีความไปเรื่องของการทำรัฐประหารนะฮะ
เพราะว่านึกไม่ออกจริงว่าไอ้การถ้าไม่อยากให้กลับไปแก้ปัญหาแบบที่ทุกคน
ว่าเดิมเนี่ยคืออะไร

ถูกไหมคนก็ตีความไปแบบนั้นไง
ท่านก็บอกว่าคือมันตีความไปเรื่องนี้ท่านก็ชี้แจงว่า

เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นอีก

ไม่มีใครอยากให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารซ้อนอย่างแน่นอน
ไปฟังเสียงนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาของเรามันเริ่มมาจากอะไรพอมีปัญหาขึ้นมาปั๊บ
การเมืองก็เดินขบวนแล้วก็ขยายความ รุนแรงกันมากยิ่งขึ้นต้องมีการบังคับใช้กฎหมายมากยิ่งขึ้นทุกคนก็ไม่มีความสุขอะคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาก็เดือดร้อนไปด้วยไงผมพูดแค่นั้นแหละนะเพื่อไม่ต้องการให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นมาอีกนะ
ปฏิวัติรัฐประหารประวัติซ้อนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแม้กระทั่งผมเองทำมาผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ในเวลานั้นผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะกลับมาสู่การแก้ปัญหาที่มันถูกถูกวิธีจะดีกว่า
ก็มีคำถามจากประชาชนตอบกลับมาว่า
แล้วสิ่งที่มันแก้ปัญหาอย่างถูกวิธีมันคืออะไร
เพราะตอนนี้พักเองก็ยังทะเลาะกัน
รัฐบาลก็ยังจัดตั้งไม่ได้ครบร้อยวันมาแล้วเนี่ย

แต่ว่าเอาจริงก็เชื่อนะว่าไม่น่าจะมีรัฐประหารซ้อนหรอก
คือคงจะรัฐประหารตัวเองไม่ได้อะ
เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีทางออกที่มันดีขึ้นกว่านี้แน่นอน
ทีนี้ไปดูฝั่งนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหน่อยนะคะ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็พูดถึงข้อความนี้เหมือนกัน
บอกว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดเนี่ย

ตีความได้อย่างเดียวคือรัฐประหารตัวเองนี่แหละ
นี่คุณกำลังจับประชาชนและประเทศเป็นตัวประกันหรือเปล่า
เรื่องการแก้ปัญหาจากความไม่มีศักยภาพในพักของตัวเอง

เลยต้องออกมาขู่กันแบบนี้หรือเปล่า

หัวหน้าพักพลังประชารัฐพร้อมแก่นำกลุ่มสามมิตรนะครับ
นะฮะก็ออกมาพูดถึงเรื่องของกระแสข่าวหลุดโผล่

กรณีการเปลี่ยนแปลงโคต้ารัฐมนตรี

นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจยืนยันเรื่องทั้งหมดจบแล้ว

ส่วนที่ทางกลุ่มสามมิตรได้แสดงท่าทีเจตนารมณ์
ผลจะเป็นอย่างไรก็พร้อมจะยอมรับนะครับ
อะเขาว่ากันว่าจบแล้วสิ้นสุดแล้วก็ต้องรอดูว่าจบจริงหรือเปล่า
จะจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่กันแน่
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็รอติดตามกันไปยาวแล้วค่ะ